พาคุณผู้ชมไปดูความร่วมมือร่วมใจ
ปาร์ตี้กลบหลุมกันดีกว่า
งงไหม ถ้า

ปาร์ตี้เนี่ยเขาเอาอาหารการกินไปทำกินกันเสร็จแล้วก็
กินจนหายเหนื่อยแล้วเอาไปกลบหลุมต่อ

ชาวบ้านบอกทนไม่ไหวแล้วไปช่วยกันทำเองดีกว่า

ตำบลก้าเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำถนนคอนกรีต
จากปากทางถนนทางหลวงสายอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่
เข้าไปถึงหมู่บ้านเพราะอะไรรู้ไหม
ทนกับสภาพถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อมาก่อนอันนี้ไม่ไหวแล้ว
ฉันมาร่วมใจกันเถอะ ลงขันลงแรงกันเถอะ ทำเองก็ได้

บางส่วนก็จะทำอาหารมาให้รับประทานกันนะครับ
หายเหนื่อยกันโดยไม่คิดค่าแรงใดนะฮะ

บ้านดิฉันพาที่แบบนี้เรียกกินข้าวปลา
กินข้าวปลาคือ เออเนี่ยปูเสือกินกันส้มตำไก่ทอดผัดหมี่ ไปกินไปกินข้าวในป่าอะไรอย่างเงี้ยไง กินข้าวปลา

ก็นี่แหละครับก็ไปทำงานกันต่อนะฮะ
เงินที่นำมาซื้อปูนเหล็กเส้นแล้วก็อุปกรณ์ต่าง
ไม่ใช่งบประมาณหลวงนะจ๊ะ
แม้แต่บาทเดียวเลยนะจ๊ะ จ้า แต่เป็นเงินที่ได้จากการทอดผ้าป่าทำบุญกันนะจ๊ะ แม้แต่บาทเดียวนะ จ้า
ด้านของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สรรยูภูเวียงแก้วบอกว่า
เดือดร้อนจากถนนเส้นนี้มานานแล้วครับ
เพราะว่าดินลุกรังเป็นหลุมเป็นบ่อโดยเฉพาะหน้าฝนยิ่งลำบาก
เคยทำหนังสือถึงหน่วยงามราชการหลายต่อหลายครั้งเพื่อให้ช่วยปรับปรุงถนน

ชาวบ้านจึงหาทางแก้ปัญหากันเองนะครับ
โดยลูกหลานที่ไปขายแรงงานที่กรุงเทพและต่างถิ่น
ได้ช่วยกันจัดทำผ้าป่าหาเงินสร้างถนน
ก็เป็นการลงเงินลงขันในช่วงเทศกาลสงครานที่ผ่านมา
โดยปีที่แล้วก็หาเงินได้ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทคุณ

ทำถนนได้ถึง สามร้อยสามสิบ เมตร
ราชการได้ยินแล้วว่ายังไงเนี่ย

ช่วยกันทำถนนต่อยอดจากปีที่แล้ว

ก็อาจจะได้ครบสามกิโลแล้วนะฮะ
ซึ่งจะทำต่อยอดในปีหน้าจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ

คือในอำเภอประจักษ์ชัยกิจบอกว่าทราบเรื่องแล้ว
รู้สึกดีที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน
แต่รู้สึกดีแบบนี้ไม่พอ

ในอำเภอบอกว่าต่อไปเดี๋ยวจะหางบประมาณช่วยเหลือชาวบ้าน

โดยนายอำเภอบอกว่าผมก็ตัดสินใจไม่ได้หรอกครับ

โดยจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป

ก็ต้องใช้งบของกรมต่างที่เกี่ยวข้อง

คมนาคมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น

คิดซะว่าเป็นปาร์ตี้ชุมนุมกันออกเงินกัน
แต่อย่าให้ชาวบ้านเขาเหนื่อยแบบนี้นานนะฮะ
ก็หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือดูแลกันหน่อยนะครับ